ดูเรื่องเครียดมาเยอะพาไปดูความน่ารักของเจมส์กันหน่อย
เป็นสัตว์ประเภทไหนเดี๋ยวเฉลย
แต่คุณผู้ชมและทั้งสองท่านช่วยตัดสินหน่อยว่าเจมส์
พยายามที่จะตีรังกาหรือหงายหลังไปเองไปดูคลิปนี้ค่ะ

เจมส์ตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวนะคะ
สรุปว่ามันมันตีรังกาหรือหงายหลังไปเองคะ

บ๊ายบายอะไรอย่างนี้
ขอทิ้งตัวลงไปแช่น้ำเย็นสงสัยจะร้อนอะ
ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเจ้าเจมส์
ชื่อของหมีควายกำพระอายุสิบสองปีแบบนี้นะคะ
ตูมเดียวนะคะปกติเราจะได้ยินดาวกระจายใช่ไหม
น้ำกระจายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือเราไปสอบถามคุณสมพงศ์บุญสนองเป็นหัวหน้าสถานี
เพราะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียวอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมินะคะ
ก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
เจมส์เนี่ยเป็นหมีควายที่ทางอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว
นำมามอบให้ก็คือให้มาดูแลตั้งแต่ปี สองพันห้า
เนื่องจากว่าแม่ของเจ้าเจมส์มันตายเพราะว่าถูกล่า
ก็เลยทำให้เจมส์กลายเป็นหมีควายกำพร้า
อยู่ในการดูแลของสถานีพ่อเลี้ยงมาก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะ

ตอนนี้กรมอุทยานมีสัตว์ป่าของกลางมาเลี้ยงไว้เป็นจำนวนมาก
ก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายมันเยอะ
ค่าใช้จ่ายในการดูแลสัตว์ป่ามันเยอะ
ทางกรมอุทยานก็เลยมีโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่า
เขาบอกว่าเป็นโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่า
ในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่านะฮะ
แล้วก็รับบริจาคเงินเพื่อใช้อุปถัมภ์สัตว์ป่าด้วย
ที่สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากลุ่มงานพ่อเลี้ยง
หรือว่าสถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าทั้งยี่สิบสามสถานีทั่วประเทศ

ผมว่าถ้าเกิดมันตัวเบามันตีรังกาได้

มันหนัก พอหน้าเป็นอย่างนี้แล้วก็
ดูสโหลสเลนะ เออนะครับ